คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะแล้วโอ้โหคนด่ากันเละจริงๆสำหรับคนที่ก่อเหตุคือเขามีงานบุญไหว้ดอนปู่ตาของหมู่บ้านพลเมืองที่อำเภอเหล่าเสือโก้กที่อุบลราชธานีแล้วก็มีวัยรุ่นที่ไปร่วมงานบุญทะเลาะกัน ตีกัน แครับ ล้วก็มีคนเจ็บถูกส่งที่โรงพยาบาลเหล่าเสือโก้กที่จังหวัดอุบลราชธานีปรากฏว่าคู่อริเนี่ยตามไปถึงในห้องฉุก
เฉิน เอามีดปังตอไปด้วยอะ ไปฟันเขาต่อถึงในห้องฉุกเฉินนะคะฟันหน้าเขาเลยนะ โอ้โหแล้วอุปกรณ์การแพทย์เขาเสียหายหมดเลยอะ อืม ครับ อ่า คือปัญหามันเกิดขึ้นก็คือฝ่ายที่ถูกตามมาทำร้ายเนี่ย ไปยกเอาเครื่องตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจมาบังตัวเองตอนที่จะถูกฟันไง แล้วเครื่องนี้สองแสนกว่าบาทที่โรงพยาบาลมี
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจนะตำรวจในอำเภอเหล่าเสือโก้กจังหวัดอุบลราชธานีร่วมสอบปากคำคนก่อเหตุนะคะ
นายธนกฤษมุ้งพรอายุสี่สิบเอ็ดปี
บุกเข้าไปเอามีดเนี่ยนะฟันหน้าคู่อริถึงในห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลเหล่าเสือโก้กค่ะ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นายธนกฤษสารภาพว่าทำไปด้วยความโมโหและความเมา
ดูสิอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นโต้โผในการจัดงานหมอลำ
มาสร้างความบันเทิงในงานบุญไหว้ดอนปู่ตาของหมู่บ้านโพนเมือง
แต่ว่ากลุ่มของนายปรีดาดวงเพชรอายุยี่สิบเจ็ดปีที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ไปตีกันในงาน ก็เลยสั่งให้หยุดการแสดงบอกว่าถ้าอยากตีกันก็ให้มาตีเขานี่
นายปรีดาเลยมาจริงไปเตะก้านคอนายธนกฤษ
นายธนกฤษบอกว่าตัวเองก็เลยโมโห คว้าขวดตีหัวนายปรีดาจนนายปรีดาหัวแตก อ่า
คนก็เลยพานายปรีดาส่งมาโรงพยาบาลเข้าห้องฉุกเฉินแต่นายธนกฤษ ยังโมโหอยู่
อารมณ์ยังค้างอยู่ครับคว้ามีดปังตอขับรถนะตามไปถึงห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาล
โอ้โห ระหว่างที่นายปรีดานอนรับการรักษาตัวอยู่ในห้องฉุกเฉินนะคะ
นายธนกฤษบุกเข้าไปถึงในห้องฉุกเฉินถือมีดไปด้วยค่ะมีดปังตอเนี่ยค่ะ
เอาออกมาฟันเข้าหน้าเลย โอ้โหเจ้าหน้าที่คนที่ไปรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ทุกคนตกใจหมด จนนายปรีดาที่นอนอยู่บนเตียงที่เนี่ยกระโดดลงมาจากเตียงอะ
แล้วสองคนนี้ก็ยื้อยุดกันอยู่นะคะนายปรีดาถูกฟันหัว แล้วก็หลบไปกลางห้องฉุกเฉิน
แล้วก็ไปยกเอาเครื่องตรวจวัดคลื่นหัวใจคลื่นไฟฟ้าหัวใจอะค่ะ
นี่มาบังตัวเอาไว้เพื่อป้องกันตัว นายธนกฤษก็เลยฟันไปโดนอุปกรณ์การแพทย์เนี้ยค่ะ
จนได้รับความเสียหาย สองแสนสองหมื่นห้าพัน เครื่องนี้นี่สองแสนกว่าบาท
แล้วโรงพยาบาลบอกว่ามีอยู่สองเครื่อง ใช่ค่ะแล้วก็อีกเครื่องยังใช้การไม่ได้ค่ะ
ดังนั้นหมายความว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลไม่มีใช้แล้วอะค่ะ เครื่องนึงมันเสียอยู่
ใช่ค่ะแล้วอีกเครื่องหนึ่งโดนฟันพังอย่างเงี้ยค่ะ ดูสิ โอ้โหตาย อ่า
ทีนี้ค่ะในต้อมก็ออกมายืนรอมอบตัวกับตำรวจนายธนกฤษที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ครับก็บอกว่าสาเหตุที่ทำไปก็เพราะว่าเนี่ยก็รุ่นน้องที่คุ้นเคยกันเนี่ย
มาก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันในงานที่ตัวเองเป็นโต้โผจัดขึ้นก็เลยโมโหอะค่ะ
คืนวันเสาร์มันรถล้มผมก็ยังเอามันมาส่งโรงพยาบาล เหล่าเสือโก้กเลย อืม
ห้องฉุกเฉินครับ พอเห็นปุ๊บผมก็เดินเข้าไปผมก็ถามว่า
เขาพูดภาษาอีสานว่าโจ้เป็นยังคือกาตีอ้าย

จากนั้นนะคะตำรวจก็ควบคุมตัวนายธนกฤษหรือในต้อมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ก็ไปชี้จุดเกิดเหตุที่โรงพยาบาลเหล่าเสือโก้ก มีแพทย์หญิงธรรมพร ปรัชพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาล
มาร่วมดูการทำแผน นายธนกฤษก็ไหว้ขอโทษค่ะ
ครับ ก็ขอโทษที่ไปก่อเหตุนี้อ้างว่าเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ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
ยังโชคดีตอนนี้มีผู้ใจบุญติดต่อบริจาคแล้ว

ที่ผมทำบุกลุกเข้ามาโดยภารการ
รู้อยู่ว่าเป็นสถานที่ราชการ
ผมก็ทำไปด้วยความเมาด้วยครับ
อีกอย่างก็อย่างที่ผมบอกว่า
ผมไม่พูดอย่างอื่นแล้วพูดคำได้แค่ว่าขอโทษ
ทรัพย์สินทุกอย่างผมจะขอชดใช้นะครับ
ผมชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่างเลยครับ
ครับผมก็ไม่มีอะไรพูดมากนะครับ

คือในส่วนของด้านกฎหมายก็ต้องขอให้เป็นไปตามด้านกฎหมายนะคะ
เครื่องที่เสียในเครื่องอะไรนะคุณหมอ มีกี่เครื่องฮะที่โรงพยาบาล ถ้ามีอีกมีสอง เครื่องตรวจไฟฟ้าหัวใจค่ะ มีสองเครื่องค่ะ
คือมีคนติดต่อมาจะขอบริจาคเหมือนที่ท่าน
ผอโรงพยาบาลเหล่าเสือโก้กบอก แต่ก็ต้องใช้เวลาในการจัดซื้อจัดหา
ใช่หมายความว่าระหว่างนี้ก็ไม่มีเครื่องมือทางการแพทย์นี้ใช้
ถูกต้อง คือเดือดร้อนกันไปหมดเลยนะ คนไข้ที่เขาจำเป็นมีอีกเยอะแยะ
ใช่ไหมครับคุณจะบอกว่าผมมีเงินเดี๋ยวผมยินดีชดใช้
จะสั่งกว่าจะอะไรผ่านกระบวนการอะ
แล้วทั้งคู่ก็ไม่ใช่วัยรุ่นนะนี่ไม่ใช่วัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันนะ
คือคนนึงเนี่ยฝ่ายที่ตามไปเอาเรื่องเขาถึงโรงพยาบาลเนี่ย
ธนกฤษผู้ต้องหาเนี่ยอายุสี่สิบเอ็ดนะฮะใช่ค่ะส่วนฝ่ายที่บาดเจ็บ
แต่ก็ไปหาเรื่องหาราวกันก่อนในงานเนี่ยนะนี่อายุยี่สิบเจ็ดนะนายปรีดา
ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะครับพันธุ์ตำรวจเอกธรรมจักรคงมงคล
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุบลรัชธานีบอกว่า
เรื่องต้นได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับนายธนกิจสี่ข้อหานะครับ
มีพยายามฆ่าเรื่องของการพกพาอาวุธนะฮะเรื่องบุกรุกสถานที่ราชการ
แล้วก็ทำให้ทรัพย์สินราชการเสียหายนี่คดีอาญาคดีแพ่งก็ต้องชดใช้อยู่แล้วนะครับ
ตอนนี้ก็กำชับให้เจ้าหน้าที่ไปกวดขันตรวจสอบสถานที่ราชการและโรงพยาบาลให้บ่อยครั้งขึ้น
ไปดูแลการจัดงานบุญมหรสบรื่นเริงเพื่อป้องกันเหตุทะเลาะวิวัฒน์อ่า
วิวาสนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลบุญบ้างไฟ เขามีงานบ่อยช่วงนี้นะฮะ
ทีมข่าวของเราไปสอบถามแม่ของผู้บาดเจ็บนะครับ คุณแม่ชื่อนางยุภาคำประวัตินะฮะ
บอกว่าตอนนี้ลูกชายอาการปลอดภัยแล้วปกติลูกชายแม่ยอมรับว่าก็เป็นคนอารมณ์ร้อน
ส่วนผู้ต้องหาก็คือนายธนกฤษหรือนายต้อมก็อารมณ์ร้อนเหมือนกัน
วันเกิดเหตุในงานบุญเนี่ยนะงานบุญไหว้ดอนปู่ตาของหมู่บ้านโพนเมืองเนี่ย
ลูกชายมีปัญหากับวัยรุ่นเรื่องผู้หญิงที่มาในงาน อ่า อืม
แล้วในต้อมนายธนกฤษที่เป็นคนจ้างหมอลำมาแสดงให้ชาวบ้านดูก็ประกาศห้ามมีเรื่องกันในงาน
แต่นายปรีดาลูกชายไม่พอใจเดินเข้าไปเตะนายธนกฤษจนเรื่องบานปลาย
เรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดมาจากความโมโหระหว่างนายธนกฤษกับลูกชายของคุณแม่
แล้วก็แม่บอกว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเพราะเสียงยั่วยุจากคนรอบข้าง อืม
ที่เป็นกลุ่มที่อยู่ในงานด้วยกันนั่นแหละอ่าคือบางทีไอ้พวกยูนี่มันก็
ใช่ไหมมันก็ยุกันแทนที่จะห้ามแต่อย่างไรก็ตามนะครับ
แม่ของผู้บาดเจ็บก็ยอมรับว่าสิ่งต่างเนี่ย
มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นไม่ควรมีการทำกันถึงขนาดนี้
อารมณ์ร้อนเหมือนกัน นิสัยเดียวกัน ต่างคนต่างห้ามไม่อยู่
แต่มันก็ไม่น่าจะทำกันถึงขนาดนี้ ใช่ไหม
ใช่ ไม่กล้าบุกไปถึงโรงพยาบาลถึงขนาดนั้น
แสดงว่าไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ทีนี้ทางฝั่งของ นายธนกฤษนะฮะ ค่ะ
คือชาวบ้านเขาก็รู้ข่าวอืม
นี่เขาบอกว่าเขาจะรวบรวมเงินกันช่วยเหลือเรื่องคดีนะ ค่ะ
เพราะเขายืนยันว่านายธนกฤษเนี่ยเป็นคนที่ช่วยเหลือพื้นที่มาตลอด
ให้ทุนการศึกษาเด็กหาผ้าป่าจัดงานบุญ
คือเป็นเน็ตไอดอลของคนในหมู่บ้าน นายธนกฤษเนี่ยนะ
เขาว่าอย่างงี้ ประมาณอย่างนั้น อ่า อ๋อบอกเป็นคนดี อ่า

ต้อมเป็นคนดีรักเพื่อนพ้องรักพี่น้อง
ใจถึงพึ่งได้ ใจถึงไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเขาใจนักเลงหรืออะไรนะ
ใจถึงคือแล้วเขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อนพ้องในหมู่บ้าน
เป็นวัยรุ่นที่น่านับถือแต่ด้วยความใจร้อนวัยรุ่น
สีเขาเพราะว่าเขาไม่เคยมีใครทำกับเขาขนาดนี้
แล้วคนที่ไปตีเขาก็คือรุ่นน้อง เขาอุปถัมภ์มาอยู่แล้ว
ต้อมอุปถัมภ์มา อย่างนี้เราจะรวบรวม เงินชาวบ้านในหมู่บ้านไปช่วยประกันตัวเขาไหมครับผม ช่วย
ช่วยค่ะแต่ระบุไม่ได้ว่าจะได้เท่าไหร่เพราะว่าแกเป็นคนดี
แกมีน้ำใจกับพวกเราแล้วทำไมพวกเราจะไม่มีน้ำใจกับแก
มบอกว่านายธนกฤษเป็นเน็ตไอดอลของคนในหมู่บ้าน
แล้วคนในหมู่บ้านก็จะรวบรวมเงินกันเลยนะไปช่วยอะ
ก็แล้วแต่มุมมองนะแต่ในขณะนี้ก็สองแสนกว่าบาทเฉพาะค่าเครื่องมือแพทย์ที่พังเสียหาย แต่ว่าถ้าฟังจากชาวบ้านคนที่บอกนะอาจจะไม่ใช่ทั้ง
บ้านก็ได้นะ คนนี้ที่เขาบอกว่าอาจจะทำไปเพราะว่าถูกดูหมินศักดิ์ศรี
คือมันมีปัญหากันเพราะศักดิ์ศรีมาเยอะแล้วใช่ไหม
วางบ้างก็ได้นะ